ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่น่าเศร้านะฮะ
เกิดขึ้นกับน้องนักเรียนชายคนหนึ่งอายุสิบห้าปี
อยู่ที่ชนบุรีเรียนอยู่ชั้นม๒
น้องชื่อเล่นชื่อน้องมอสนะครับชื่อจริงนายวัญชัยเจียดกำจร
ขี่จักรยานยนต์มา นะ ค่ะ
คงจะเสียหลักอะหรือเบรกไม่อยู่หรือยังไงเนี่ย
เพราะในกล้องวงจรปิดจะใช้เท้าพยายามช่วยเบรกอยู่
แต่ไปพุ่งชนท้ายรถเก๋งสีดำที่จอดอยู่เนี่ยฮะ
โชคร้ายจริงก็คือพอชนท้ายรถเก๋งสีดำปุ๊บ
รถล้มร่างน้องกระเด็นรถตู้มาพอดีฮะ เข้าหน้ารถตู้
ค่ะ ใช่เห็นรถตู้หยุดนั้นไหมท่านผู้ชม
ลากร่างของน้องมอสไปด้วย คนขับรถตู้บอกว่า
ต้องให้เจ้าหน้าที่เอาแม่แรงมายกหน้ารถเพื่อเอาน้องมอสออกมา
โอ้น่าสงสาร แต่ก็เสียชีวิตซะแล้ว ค่ะ
นี่ฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิดจะจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนนะครับ
โดยเฉพาะช่วงที่ก่อนที่น้องมอสจะขี่รถไปชนท้ายรถเก๋งสีดำ
ใช้เท้ายันกับพื้นมาเลยนะเพื่อชะลอความเร็ว ค่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับแต่ว่าน้องก็เสียชีวิตแล้วก็เลย
ไม่สามารถบอกอะไรได้แล้วนะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้ครับ
หน้าปั๊มน้ำมันเชลในพื้นที่อำเภอศรีรชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ที่หมู่สี่ตะมนต์บึงนะหลังได้รับแจ้งเหตุกู้ภัยก็มานะครับ
มาช่วยกันปั๊มหัวใจอยู่นะยี่สิบนาทีได้แต่ก็ไม่ทันนะฮะน้องเสียชีวิต
คนขับรถตู้ไม่ได้หนีไปไหนนะครับยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่
ชื่อว่านายสมนึกรุ่งระวีพิริยกิจอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นของนักธุรกิจชาวต่างชาตินะครับ ก็ถึงขั้นยางหลังขวาที่ถูกชนแตกอะนะเนี่ยครับ
คนขับรถตู้บอกว่าเขาเป็นคนขับรถตู้รับส่งรับส่งนักเรียนนะครับ
ตอนนั้นขับรถตู้มาจากถนนเรียบมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าจะไปเส้นสนามกอล์ฟบูรพา
มาถึงหน้าปั๊มน้ำมันเชลจักรยานยนต์ของน้องมอสขี่ชนท้ายรถยนต์สีดำ
ในฝั่งที่เป็นฝั่งสวนกัน แล้วร่างของน้องมอสกระเด็นมามุดเข้าไปใต้ท้องรถเขาพอดี
ตอนที่รถเข้ามาถึงค่ะโชคร้ายจริงก็รีบเบรกแล้วนะครับ
พอหยุดรถลงไปดู เอาน้องมอสออกมาไม่ได้ติดอยู่หน้ารถ
ต้องให้กู้ภัยมาถึงแล้วเอาแม่แรงมายก
แต่พอนำน้องมอสออกมาจากใต้ท้องรถช่วยปั๊มหัวใจก็ไม่ทันแล้วฮะ
เสียชีวิตแล้ว วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้า
คุณระวีการไปถึงก็ไปหากู้ภัยนะฮะที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพเพียวเยียงไทย
คนที่ไปช่วยปั๊มหัวใจน้องมอส ซึ่งเขาบอกว่า
พอได้รับแจ้งเหตุก็รีบมามาถึงต้องใช้แม่แรงยกรถตู้ขึ้นมาก่อน
แล้วเอาร่างคนเจ็บออกมาแต่ตอนนั้นอะเขาตรวจสอบแล้วเบื้องต้นเนี่ย
ก็คือไม่มีชีพจรแล้วแต่ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจอยู่สิบนาทีเกือบยี่สิบนาที
จนรถพยาบาลมาถึงแต่ก็ไม่ทันแล้วฮะช่วยไม่ทันแล้ว
เจอน้องนอนอยู่ใต้ท้องรถนะครับหมดสติ
ทีนี้ก็ รอเพื่อนสักพักหนึ่งครับแล้วก็เขาก็เอาแม่แรงมายก
ยกรถขึ้นแล้วก็น้องออกมา
ปั๊มอยู่ประมาณสิบนาทีครับรถกู้ชีพก็มาถึงครับ
มีแผลที่ปากครับที่มีเบ้าตา
เขียวแล้วก็ถลอก ตามท้องตามอะไรครับเหมือนโดนรถลากมาครับ
อายุเพิ่งสิบห้าเท่านั้นนะครับตอนนี้ศพของน้องมอสตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่
วัดตะเคียนเตี้ยนะครับที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
วันนี้ญาติญาตินะคุณครูเพื่อนนักเรียนก็มาร่วมแสดงความเสียใจกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณแม่นี้อายุห้าสิบห้าบอกโอ้โหยังทำใจไม่ได้นะฮะ
ลูกชายมาจากไปเร็วเหลือเกินนะครับแล้วแม่บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่ามันมีลางบอกเหตุนะเหมือนกับเป็นเรื่องของดวงไม่ดี
เมื่อสองอาทิตย์ก่อนแม่ขี่จักรยานยนต์ล้มแล้วถูกสุนัขไล่กัดอีก
ตอนนั้นคิดแค่ว่าตัวเองเนี่ยคงดวงไม่ดี แต่เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
นกแสกมันบินมาร้องอยู่ที่หลังคาบ้าน แม่บอกว่าก็ไม่ได้เอกใจนะ ค่ะ
คือเรื่องนกแสกเนี่ยแม่คิดแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเหตุร้ายกับลูกไง
จนถึงตอนนี้คู่กรณียังไม่ติดต่อมาเลยนะครับ
แม่บอกว่าใครจะถูกจะผิดว่ากันตามกฎหมาย
แต่อยากให้ฝั่งคู่กรณีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถคันไหน
ช่วยมาดูฝ่ายศูนย์เสียบ้าง
บ้านให้แม่อยู่นะซื้อบ้านใหม่ให้แม่อยู่ ไม่เลยค่ะ ไม่ติดต่อมาเลย ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้เขาออกเข้ามาดูมั่งแม่ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลย อายุก็ยังไม่สมควร

ว่าก่อนที่น้องชายจะเสียชีวิตก็มีเรื่องให้เหมือนเป็นลางเหมือน
เรื่องให้สังหรณ์ใจเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเมื่อสองวันก่อนนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุแฟนของเธอฝันว่าฟันร่วงหมดปาก
แล้วก็มาเล่าให้ฟังก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นฝันไม่ดี
ฟันหักฟันร่วงอะไรพวกนี้นะครับ ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะพาครอบครัวไปทำบุญกัน
แต่ก็ไม่ทันนะฮะเกิดเหตุการณ์กับน้องชายจนเสียชีวิตก่อน
เรื่องของคดีสพนขามบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกคนขับรถตู้
แล้วก็เจ้าของรถเก๋งแคมรี่สีดำที่เป็นนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น
มาสอบปากคำกันต่อไปนะว่าเอออุบัติเหตุในครั้งนี้
มันมีฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิดอะไรยังไงหรือไม่ ค่ะ
จอดรถตรงนี้อีกคันนึงขับมาคันนี้มาชนอะไรยังไงเนี่ย